พาไปที่จังหวัดชนบุรีเลยค่ะที่นี่นะคะเขาเหมือนแบบ
เอาใจคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ด้วยการขาย
อาหารราคาประหยัดเพียงกล่องละสิบบาท โอ้โห ดูสิคะ
แต่ละคนนี่กำลังช่วยกันทำอาหารกันแบบขมะเขม่นเลยนะคะ
โดยฝีมือความอร่อยนี้มาจากกำนันและภรรยา
พร้อมกับทีมงานนะคะมีการร่วมด้วยช่วยกันปรุงอาหารแบบสดใหม่เลย
มีหลากหลายเมนูเลยนะจ๊ะมีทั้งผัดไทยเอ่ยข้าวมันไก่อันนี้
นี่ขนมหวานบัวลอยบัวลอยไข่หวานก็มา
ส่วนเครื่องดื่มดับร้อนก็มีอย่างน้ำแดงโซดานะคะ
นายวัญชัยทองอยู่กำนันตำบลคลองตำรุเนี่ยท่านเล่าให้ฟังบอกว่า
ตอนแรกก็คุยกันแหละว่าจะแจกฟรีนะแต่พอคิดไปคิดมาถ้าแจกฟรีเนี่ย
เงินทุนก็จะหมดไปก็เลยตัดสินใจมาขายดีกว่า
แต่ขายในราคาถูกขายในราคาถูกเนี่ยดีกว่า
เพราะว่าราคาสิบบาทแล้วคนได้อิ่มท้องด้วย
ถ้าเกิดว่าอยากทานจริงหิวมากไม่มีเงินเลย
มาบอกกำนันได้เลยทางกำนันเขาจัดให้แบบฟรีไปเลย
เห็นขายถูกแบบนี้แล้ววัตถุดิบล่ะจ๊ะใช้แบบไหนกันบ้าง ทางกำนันเขา
เลยนะว่าไม่ต้องห่วงเรื่องของวัตถุดิบแต่ละอย่างเนี่ยที่เขาใช้เนี่ยมันคือของดีมีคุณภาพทั้งนั้นแล้วก็อยากจะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนที่ได้รับผลกระทบจริงๆนะคะ ครับ
กำนันก็บอกมาอีกว่าจะทำแบบนี้ไปเรื่อย
เพื่อช่วยเหลือทุกคนในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า
โดยตอนนี้เขาจะขายในช่วงวันหยุดก่อนนะคะ
ใครอยากจะไปอุดหนุนก็ไปกันได้ที่หน้าที่ทำการกำนันตำบลครองตำรุอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีจ้า
แต่ถ้าไม่มีตังค์บอกเขาได้นะเขาก็ให้ทานฟรีได้เลย
ผมว่าหลายที่หลายหน่วยงานแล้วก็เร่งที่จะให้ความช่วยเหลือของ ผู้ที่ประสบภัย
แบบว่าได้รับความเดือดร้อนจากโรคโควิดสิบเก้าจริงมัน